จากคนที่เขาสมหวังผิดหวัง
ก็มีคนดวงดีดวงเห็งก็เป็นธรรมดา
เยอะคนที่ดวงดีดวงเฮงเราก็ต้องยินดีกับเขาด้วย

เดี๋ยวจะพาไปหน่อยที่นี่เลยครับ

ไม่เนอแต่ว่าไปเมืองลุง

ก็เข้าไปออกสลากสัญจรที่พัทธลุง
โอ้ยแล้วทีนี้ เขาฮือฮากันทั้งหอตอนที่ออกสลากกันค่ะ

เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นเลขอะไรมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันกันยังไงฮะ

เห็นไหมตองเก้า

ทีนี้เนี่ยเขาไปผูกโยงกับรถคันนี้ที่มีทะเบียนเก้า
ซึ่งเป็นทะเบียนรถยนต์ประจำตำแหน่งของคุณกู้เกียรติวงกระพันธ์
ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุง

เหตุการณ์ยังไม่จบคุณผู้ชมครับ
ยังมีอีกอีกหนึ่งรางวัลที่เฮฮาฮาเฮไม่แพ้กันเลย
นั่นก็คือเลขท้ายสองตัวน้องใบตองเลขท้ายสองตัวงวดนี้อะไรนะ

หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วหกห้ามันไปเกี่ยวอะไรกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุง

เกี่ยวครับ คุณกู้เกียรติวงกระพันธ์ท่านนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงคนที่หกสิบห้า เอาแล้วใครจะไปรู้ โอ้ ไม่บอกก่อน
ครับชาวบ้านเขาก็ฮือฮากันก็บอกว่าเอ้างวด

นี้ท่านผู้ว่าจังหวัดพัทธลุงมาให้โชคเขาว่ากัน

ท่านเป็นผู้ว่าคนที่ หกสิบห้า ทะเบียนรถ เก้า
เป็นเลขหน้าพอดีเลย โอ้โห อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนี้ใช่ โอ้โ ห
ก็คือฮากันไปแหละนะเรื่องของตัวเลขจริงแล้วเนี่ย
มันก็คาดเดาไม่ได้ว่ามันจะออกยังไงอะไร
แต่ว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวพันธุ์อะไรที่เรานึกถึงพอดี
ใช่ไหมเวลาออกมาเอ้าทำไมเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้
ได้ตัวเองอะนะซื้อไม่ทัน
จริงแล้วเนี่ยก็เราก็เห็นกันบ่อยนะ

มีทั้งทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีก็มีแทบทุกงวดเลย
นี่ล่าสุดก็รถท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุงถูกไหม

ไม่ใช่แค่ทะเบียนรถอย่างเดียวนะ

เฮ้ยเครื่องบินเลยเหรอ เครื่องบินของนายกอะ
เครื่องบินนายกเนี่ยนะ

จำได้ไหมที่เสียขนาดนั้นเออแต่แต่เขาซ่อมแล้วนะ

เราพูดถึงเรื่องตัวเลขเฉย